คุณผู้ชมครับกรณีของน้องแยม

ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตห้วยม่วง
ที่อำเภอภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่น
ถูกครูพี่เลี้ยงลืมทิ้งไว้ในรถ
อุตส่าห์ไปรับเด็กเพื่อจะมาโรงเรียนนะครับ
แต่ปรากฏว่าครูพี่เลี้ยงลืมเด็กคนนี้ไว้ในรถ

ใช่นั่งมาอยู่คู่กับครูข้างคนขับนี่แหละ
คือครูพี่เลี้ยงขับมา
แยมนั่งมาด้วยกันตลอดทาง
แต่ข้างหลังก็ยังมีเด็กคนอื่นอยู่บ้าง
ครูพี่เลี้ยงคนนี้นะครับพอขับมาถึงโรงเรียน
ปรากฏว่าเดินลงจากรถเลย
แล้วก็ไปเปิดประตูหลังตรงพลิกอัพเหมือนกระบะ กระบะท้ายกระบะท้ายข้างหลัง

แต่ว่าไม่ได้พาน้องแยมที่นั่งอยู่
ที่นั่งคนนั่งลงด้วย
ใช่แล้วครูมารู้อีกทีนึงคือตอนเย็น

เปิดประตูดูตอนเย็นจะพาเด็กส่งกลับบ้าน

แยมเสียชีวิตอยู่บนรถนะครับ
ในลักษณะน้ำลายฟูมปากอุจจาระปัสสาวะเรียราดทั้งตัว
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรภูผาม่าน
ดำเนินคดีกับครูพี่เลี้ยง
ลืมน้องแยมไว้ในรถในข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

ไม่ได้มีหน้าที่ในการขับรถรับส่งเด็กนักเรียนใช่ไหม
แต่วันนั้นเป็นแค่คนอาสาไปรับเท่านั้นเอง
ที่ต้องทำแบบนั้นเพราะว่ารถของศูนย์เด็กเล็กวันนั้น

คุณครูก็เลยตั้งใจดีแหละเอารถตัวเองมาใช้รับส่งเด็ก นะครับ

บอกว่าเพราะมีคำถามให้คุณว่า
ทำไมครูถึงลืมน้องแยมซึ่งนั่งอยู่ข้างมาด้วยกันได้
ครูเขาบอกว่าเขาคิดว่าน้องแยมเปิดประตูลงจากรถไปแล้ว

ครูนึกว่าเด็กเปิดได้เองไงนึกว่าลงจากรถไปแล้ว

ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่บ้านของน้องแยม
อยู่ที่บ้านรังเจริญตะบนห้วยม่วงอำเภอภูผาม่าน
บรรยากาศที่บ้านมีญาติแล้วก็เพื่อนบ้าน
มาช่วยกันจัดสถานที่ตั้งศพน้องแยม
โดยทุกคนแน่นอนนะครับอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นางเพชรน้อยแก้วคุณยายของน้องแยมบอกให้ฟังนะครับ
บอกว่าขณะนี้ทางญาติญาติและก็ครอบครัว

ต้องมาสูญเสียหลานไปก่อนวัยอันควร
โดยก่อนเกิดเหตุนะครับแม่ของน้องแยม
ก็ไปส่งน้องแยมที่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้าน
โดยมีรถรับส่งนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ซึ่งในวันนั้นเป็นรถกระบะส่วนตัวของครูพี่เลี้ยง
ขับมารับน้องแยมไปโรงเรียน
โดยน้องแยมนั่งหน้ารถเป็นเพื่อนกับครู
กระทั่งถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตห้วยม่วง
ครูพี่เลี้ยงก็ลงมาเปิดท้ายกระบะ
พานักเรียนคนอื่นลงจากรถเพื่อเข้าเรียน
แต่ลืมนะครับว่ามีน้องแยมนั่งอยู่ภายในรถ
และมาพบอีกทีช่วงเย็นขณะที่พาจะมาส่งที่บ้าน
แต่ก็เพราะว่าน้องแยมเสียชีวิต
ด้วยสภาพที่ค่อนข้างจะทนทุกข์ทรมานอยู่ภายในรถ
น้ำลายฟูมปากอุจจาระปัสสาวะเรียลาด
แล้วก็รถจอดตากแดดข้างโรงเรียนตลอดทั้งวัน

ก็ปล่อยให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อเพื่อขอพูดคุยกับทางครูพี่เลี้ยง
ที่ขับรถรับส่งนักเรียนในวันนั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้ครูพี่เลี้ยงถูกตำรวจจับกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะ

สภาพจิตใจของครูพี่เลี้ยงก็ค่อนข้างจะโอ้โหพังยับเยินเหมือนกัน

ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ทราบว่าครูพี่เลี้ยงเนี่ยกำลังตกอยู่ในอาการช็อกร้องไห้ตลอดเวลาครับเพราะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเจ้าหน้าที่ก็พาตัวครูพี่เลี้ยงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นแล้วขณะนี้
เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองด้วยสำหรับครูด้วย
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนขับรถรับส่งนักเรียนด้วยนะครับ

เราไม่อยากให้มีความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้น